ท่านผู้ชมครับวันนี้นักสืบโคนันที่เมืองไทยทำงานกันหนักเหลือเกิน
คือตอนนี้อาจจะพอรู้ชื่อกันบ้างแต่ต้องรอให้เจ้าตัวเขาออกมาบอกกันนะฮะ แต่ว่าทนายตั้มก็ใบ้ซะเยอะเหลือเกิน ทนายตั้ม
ปรากฏว่าไม่พอใจที่ชวนไปกินปู
แล้วน้องดาราไม่ไป ตบหน้าเขาฉาดใหญ่กลางห้างดัง
นี่นะฮะทนายตั้มออกมาโพสต์เท่านี้แหละโอ้โหทีนี้หากันเลยนะครับว่า
ใครคือใครอะไรยังไงหลังจากโพสต์เสร็จนะครับทนายตั้มแจ้งเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าหากยอดแชร์ครบพันนะ เดี๋ยวจะมาใบ้เพิ่มให้
โอ้โหทีนี้คนก็เลยยิ่งแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์แชร์กันเยอะแยะไปหมด
ไปสืบหาว่าคือใครนะใครคือคนที่ถูกตบ
ใครคือดารารุ่นใหญ่ลายคราม ต่อมาทนายตั้มก็โพสต์รูปเพิ่มเติมนะครับ
เป็นรูปตำรวจที่เกาหลีใต้ค่ะเดินทางไปยังห้างห้างหนึ่ง
บอกว่าเป็นห้างที่เกิดเหตุเหตุการณ์ที่เกิดที่เกาหลีใต้นะฮะ
แล้วเขาก็แจ้งความตำรวจที่เกาหลีใต้นะ แล้วก็บอกว่าผู้เสียหายเนี่ย ใช่ค่ะ
เป็นนักแสดงหนุ่มน้องใหม่ไปแจ้งความดำเนินคดีที่เกาหลีใต้เรียบร้อย
ตอนนี้ตำรวจเกาหลีกำลังมาเก็บหลักฐานสถานที่เกิดเหตุนะครับนี่คือภาพนี้นะฮะ
มาเก็บหลักฐาน ซึ่งคดีทำร้ายร่างกายเนี่ยคือเรื่องใหญ่
นายตั้มบอกว่าตกใจมากเพราะเห็นว่าออกจากวงการเพราะโดนแบนไปแล้ว
จะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นเรื่องนี้เนี่ยมีหลักฐานอีกเยอะ
พร้อมกับติดแฮชแท็ก เจ๊ตั้มใต้เตียงเลียบด่วน ปูดองเป็นเหตุสังเกตได้
นี่อ่านี่ก็ใบมาเยอะเหมือนกันนะทนายตั้มนะ ใบ้เยอะค่ะ
วันนี้ครับทุกผู้ชมครับทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
นัดผู้สื่อข่าวเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อสี่วันที่แล้วนะครับดารารุ่นใหญ่คนนี้
หาคนไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีใต้ โดยจะได้เปอร์เซ็นต์จากการหาคนไปทำ
ซึ่งดารารุ่นใหญ่คนนี้รู้จักกับผู้จัดการของนักแสดงหนุ่มช่องน้อยสี
ก็เดินทางไปกันนะแต่ว่าคนละไฟล์บินไปเจอกันที่เกาหลีใต้
ซึ่งนักแสดงหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขารู้สึกไม่สะดวกใจแต่แรก
เนื่องจากดารารุ่นใหญ่คนนี้เนี่ย ใช้เขาแบบ ต่างนานา
อย่างเช่นใช้ถ่ายภาพต้องไปคอยดูแลให้นะคอยดูแลดารารุ่นใหญ่คนนี้
ซึ่งนักแสดงหนุ่มคนนี้เขาก็บอกว่า คือเขาไปในฐานะลูกค้านะ
ใช่ค่ะ แล้วทำไมเขาต้องไปคอยดูแล
นี่ฮะจากนั้นพอผ่านมาถึงเมื่อสี่วันที่แล้วเนี่ยที่เกาหลีใต้เนี่ย
ดารารุ่นใหญ่คนนี้ ชวนนักแสดงหนุ่มคนนี้ให้ไปทานปูด้วยกัน
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เกาหลีใต้นะเป็นปูจริงนะไม่ได้มีอะไรแอบแฝง
คือไปกินปูนี่แหละนะโดยนักแสดงหนุ่มคนนี้เขาบอกเขาไม่ขอไป
เพราะว่าเหมือนกับละครเขาเพิ่งออนแอร์ เขาอยากจะอยู่ดูละคร
เขาก็เลยไม่อยากไป ปรากฏว่าดารารุ่นใหญ่คนนี้ ไม่พอใจ ค่ะ
เอามือตบไปที่ลำตัวเขาสองทีแล้วจากนั้นก็มีการพูดคุยกัน
จนกระทั่งดารารุ่นใหญ่คนนี้ก็โมโหขึ้นมาอีก
แล้วเอามือเนี่ยตบหน้าเลยทีนี้ตบแรงแรงหนึ่งทีท่ามกลางสายตาคนไทย
ที่อยู่ในห้างและพนักงานห้างที่เห็นเหตุการณ์
หลังเกิดเหตุนักแสดงหนุ่มคนนี้นะครับก็เลยทักมาหาทนายตั้ม
เพื่อขอคำปรึกษาทนายตั้มบอกว่าตอนนั้นก็แนะนำให้เขาไปแจ้งความก่อน
แจ้งความที่เกาหลีใต้นั่นแหละมันจะได้มีหลักฐาน
นักแสดงหนุ่มคนนี้ก็ไปแจ้งความแล้วก็โทรบอกพ่อกับแม่ที่เมืองไทย
พ่อกับแม่ก็บอกว่าให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดจากนั้นนักแสดงหนุ่มคนนี้
ถึงขั้นต้องเปลี่ยนโรงแรมที่พักเปลี่ยนไฟล์บิน บล็อกทุกช่องทางกับดาราคนนั้น
เขาบอกเขาไม่อยากยุ่งอีกแล้วทนายตั้มนี่บอกว่า
ความรู้สึกของดารานุ่มคนนี้ที่บอกกับทนายตั้ม
เขาบอกว่าสติกระเจิงมากขาสั่นใจสั่นไม่เคยโดนอะไรแบบนี้มาก่อน
ต้องเปลี่ยนโรงแรมหนีเพราะนอนห้องติดกันผมไม่อยากเจอเขา
จนตอนนี้เขายังไม่รู้สึกผิดอะไรเลยแล้วยังไปพูดกับคนอื่นเหมือนกับผมโกหก อืม
ทนายตั้มบอกว่าดารารุ่นใหญ่คนนี้เนี่ยพยายามติดต่อกับนักแสดงหนุ่มที่ไปกระทำกับเขานะฮะ
ค่ะพอเป็นข่าวเนี่ยค่ะก็พยายามติดต่อ
แต่เขาบอกเขาบล็อกหมดเลยเขาบล็อกทุกช่องทางเขาไม่ให้ติดต่อได้
ก็เลยโทรไปหาผู้จัดการของนักแสดงหนุ่มคนนี้แทน ทีนี้พอมีข่าวออกไปเนี่ย
นักแสดงดารารุ่นใหญ่อีกคนนึงก็ทักมาหาทนายตั้ม อ่า นี่นะฮะ
บอกว่าคนขับรถเนี่ยก็เคยเจอดารารุ่นใหญ่คนนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้เช่นเดียวกัน
ส่วนดารารุ่นใหญ่คนที่ก่อเหตุจะเป็นใคร ทนายตั้มบอกว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยคือชอบโชว์กลาง
เคยโพสต์หยาบคายในโซเชียลแล้วก็ถูกสังคมแบน
ทนายตั้มบอกด้วยว่า ให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเดี๋ยวให้ออกมาชี้แจงก็แล้วกัน
ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงจริงหรือไม่จริงยังไง ก็คือน้องเนี่ยเป็นลูกค้า
ที่เราตบหน้าทีตอนกำลังจะออกจากห้างนะครับภฤติกรรมของเขาที่ผมไปเช็คดูนะครับ
เขาก็เคยมีเอา ไอ จี ไปด่าอะไรคำไม่สุภาพนะครับแล้วก็มีเคยโดนชาวเน็ตแบนนะครับ

นี่เป็นสิ่งที่ทนายตั้มได้เปิดเผยณวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะครับล่าสุดเนี่ย ทนายตั้มบอกว่ามีการรวบรวมหลักฐานพร้อมกับมีการสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์ของตำรวจที่เกาหลีใต้ไปแล้ว
นี่คือภาพตอนที่นักแสดงหนุ่มเขาไปแจ้งความนะฮะซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในต่างประเทศนะฮะ
แต่ทนายตั้มบอกว่าสามารถเอาผิดได้นะครับโดยสำนักงานอายการสูงสุด
จะเป็นผู้ดำเนินการให้กับคนไทยที่เกิดเหตุในต่างประเทศ
ตอนนี้นักแสดงหนุ่มคนนี้ยังไม่ได้กลับมานะครับ
ยังอยู่ที่เกาหลีใต้จะอยู่อีกสี่วันถึงจะเดินทางกลับไทย
หลังมาถึงเมืองไทยจะแถลงข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวเขาสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
เพราะว่าไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครมาก่อน
แล้วเจ้าตัวก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเนี่ย
ไปเป็นลูกค้าถึงต้องมาคอยดูแลเอาอกเอาใจเอาใจใส่คอยเดินตามถ่ายรูปให้อะไรให้
ทั้งที่ความจริงก็ไม่ได้ว่ารู้จักอะไรกันเป็นการส่วนตัวเท่าไหร่
ล่าสุดมีคนโยงไปถึง ดารารุ่นใหญ่ ที่อยู่ที่เกาหลีใต้นะฮะ
ซึ่งได้โพสต์รูปถ่ายลงในไอจีเอาไว้เยอะมาก
ก็คือรูปของการกินปู
ไปกินปูที่เกาหลีนี่นะฮะที่ร้านแห่งหนึ่งที่เกาหลีใต้
ซึ่งเป็นช่วงวันเวลาที่สอดคล้องกับทนายตั้มที่ให้ข้อมูลคือเมื่อสี่วันก่อน
คือบางคนเขาก็ไปเห็นรูปของคือตอนนี้เขาก็รู้จักเขาก็รู้ชื่อกันแล้วแหละ
ก็คือเขาก็มองไปถึงว่าจะใช่พี่ม้าออนภาหรือเปล่า
เพราะไปเกาหลีใต้พอดีแล้วก็โพสต์รูปกินปูเหมือนกัน
แต่ต้องรอพี่ม้าชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะฮะ
แต่เห็นเห็นเบื้องต้นบอกว่าสิ่งที่ทนายดังได้พูดออกไปเนี่ยบางเรื่องมันก็เกินจริงเกิน
มันเกินไปใช้คำว่าตบมันเกินไปคือชี้แจงผ่านสื่อสำนักหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ทนายดังคนดังเขียนเนี่ยมันเกินไปอย่าใช้คำว่าตบแล้วก็ไม่ได้เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่อะไร
ไม่ใช่คนดังหรือก็ไม่ใช่คนมีชื่อเสียงอะไร
เดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงอย่างเป็นทางการดีกว่าเนาะ
รวมทั้งนักแสดงหนุ่มที่เขาจะกลับมาอีกสี่วันนะทนายตั้มบอกอีกสี่วันนี้จะกลับมาเมืองไทยค่ะ